คุณผู้ชมคะภายใต้สถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ต้องบอกว่าทุกสาขาอาชีพโดนผลกระทบไปหมดนะคะไม่เว้นแม้แต่คณะลิเกค่ะอย่างล่าสุดเบนศิวกรเองเนี่ยเขาออกมาแสดงลิเกผ่านการไลฟ์แล้วก็วอนให้บรรดาแม่ยกที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะสามารถช่วยเหลือสนับสนุนพวกเขาได้ด้วยการตบรางวัลจากพวงมาลัย ผ่านการโอน ค่ะ
ประโยชน์ ซึ่งวันก่อนนักแสดงอารมณ์ดีหนึ่งก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยก็ได้ไปร่วมแสดงนะคะ สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน พร้อมกับโอนค่าพวงมาลัยสนับสนุนอีกด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหาทางออกที่ดีนะ ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเราอาจจะเบื่อ อยากจะดูลิเกอืมก็สามารถรับชมผ่านทางออนไลน์แบบนี้ได้ และยังสร้าง ค่ะ